ชุลมุนวุ่นวายในรถไฟใต้ดินสายหนึ่งในกรุงปักกิ่งประเทศจีน
เพราะว่าผู้โดยสารใช้กำลังตบตีกันเพื่อแย่งชิงที่นั่งบนรถไฟค่ะ
เหตุการณ์ความโกลหนวุ่นวายที่เกิดขึ้นบนรถไฟใต้ดินสายหนึ่ง
กรุงปักกิ่งประเทศจีน
จากคลิปวิดีโอจะเห็นได้ว่าผู้โดยสารในรถไฟใต้ดินขบวนนี้
แบ่งพักแบ่งพวกกันเป็นสองฝ่ายด้วยนะคะ
ตบตีแย่งชิงที่นั่งกันอย่างรุนแรง
โดยไม่สนใจว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้สูงอายุ
ซึ่งผู้อยู่ในเหตุการณ์บางคนก็เข้าไปห้ามปราม
แล้วก็บอกให้หยุดการกระทำดังกล่าว
แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งความวุ่นวายได้ค่ะ
ขณะที่ชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ต่อเหตุการณ์แย่งชิงที่นั่งบนรถไฟขบวนนี้

ก็บอกว่าเพราะว่ากรุงปักกิ่ง
มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นเกินไป

ถ้ามีการพูดคุยกันดีก็คงไม่มีการลงไม้ลงมือแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการใช้อารมณ์นั่นเองนะครับไม่ได้ใช้